แล้วก็เกมวันนี้ที่จะต้องดูกันนะครับ
ที่ไทยแข่งขันวันพรุ่งนี้ก็คือเกมคู่ระหว่างอินโดนีเซียกับทางเวียดนาม

เป็นเกมที่น่าสนใจเพราะว่าเกมแรกเวียดนามบุกไปแพ้อินโดนีเซียมาก่อน หนึ่ง ประต
ของพวกเขาก็คือกลับมาเล่นในบ้านในนัดนี้

อย่างน้อยยิงได้สักลูกหนึ่งสถานการณ์มันจะพลิกทันที
เป็นเวียดนามกลับมาได้เปรียบและมีโอกาสเข้ารอบชิง

แต่ถ้าเกิดว่าชนะนะครับบวกลบสมมุติสองหนึ่งก็ต่อเวลาไป

ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าเกมแรกนั้นเราชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
ไทยก็จะเจอกับพม่านะครับในวันที่แปดธันวาคมนี้
ครับก็ติดตามกันได้ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เมื่อวานมีการฝึกซ้อมที่สนามเทพหัสดินนะครับ
ก่อนจะฝึกซ้อมเป็นธรรมเนียมเลยครับ

ต้องมาสักการะนะครับไหว้สารหลวงสุพัชลาศัย
ตามธรรมเนียมเพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จ

ที่แยกซ้อมคนเดียวยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน
คู่แข่งเป็นรองตามสองลูกเขาบุกแน่นอนแล้วก็ต้องใช้เกมหนักใส่ไทยแน่นะครับ
ดังนั้นการเปิดเกมถือว่าสำคัญไทยต้องระมัดระวังด้วยพวกนี้
เรื่องของใบเหลืองเป็นอีกประเด็นที่น่าพูดคุยกัน
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีสี่นักเตะไทยที่คาดโทษใบเหลืองอยู่
สี่ผู้เล่นนี้นะครับถ้าหากลงเล่นในเกมที่เจอกับพม่าในวันที่
แปด ธันวาคมนี้แล้วโดนใบเหลืองอีกหนึ่งนัด
แล้วเกิดไทยเข้าสู่รอบชิงเกมแรกเนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นนะครับ
แบนก่อนหนึ่ง นั้นก็มีโอกาสที่อาจจะ
คือตอนนี้ระบบการเล่นน่าจะพอพอเดาใจพี่ซิโก้ได้บ้าง
แต่ว่าระบบการเล่นช่วงหลังก็ไม่ค่อยซ้ำ
แต่รู้ว่ามีมีกี่แผนแต่ตัวผู้เล่นเนี่ย
อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะว่าอย่างที่คุณชนะบอกถ้า
ถ้าสี่คนนี้เนี่ยถามว่าสำรองก็มีบ้าง
ประกิจเป็นสำรองแต่ก็เป็นฟันเฟืองสำคัญเหมือนกัน
อาจจะต้องมีการต้องชั่งใจแล้วแหละว่า
ว่าจะใช้ตัวจริงลงเล่นหรือเปล่าในเกมวันพรุ่งนี้บ้างนะครับ
ฉะนั้นวันที่แปดเนี่ยน้องๆทุกคนก็ ตั้งใจแล้วก็มีสมาธิ
ฉะนั้นเรายังให้ความสำคัญอยู่นะครับ
ในการฝึกซ้อมเราก็ยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิม
ฉะนั้นเราต้องการอยากแสดงพิสูจน์ให้แฟนบอลชาวไทยเห็นว่า
ในอาเซียนเนี่ยจริงๆเราต้องการที่จะเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้นะครับ
ณตอนนี้เนี่ยนะก็ใกล้เข้าสู่เขาเรียกว่า ความเป็นจริงแล้วนะครับ
ฉะนั้นนะเราต้องผ่านพม่าให้ได้นะครับ
แล้วก็ ส่วนรอบชิงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ ยี่สิบสาม คนก็ยังเดินเกมได้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ติดใบเหลืองนะครับ
เราก็ยัง เน้นให้ทุกคนลงไปทำหน้าที่
ถ้าคนไหนได้รับโอกาสก็ลงไปทำหน้าที่ให้ให้เต็มที่
จะมีการแถลงความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันนัดที่สองนะครับ

จากนั้นทีมชาติไทยจะลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเวลา สิบหกนาฬิกา
ไปพูดคุยถึงอีกเกมหนึ่งดีกว่า

เวียดนามกับอินโดนีเซียคู่นี้ก็น่าสนใจนะ
เขาก็มีการพูดถึงความพร้อมไปนะครับ

ซึ่งเกมแรกที่เราเรียนให้ทราบนะครับ
ทางอินโดชนะก่อน สองหนึ่ง ในบ้าน

ในการเข้าชมเกมนี้เป็นสีสันมากกว่าเกมการแข่งขันนะครับ
เพราะว่ากองเชียร์อินโดเขาบอกว่าทางเจ้าบ้าน
ให้โคต้าตัวทีมเยือนเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสองใบเท่านั้น

ซึ่งหากย้อนไปในเกมแรกทางเวียดนามเนี่ย

เขาจุน้อยกว่ายังให้แฟนเวียดนามเนี่ย

เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะว่าคนเวียดนามต้องบอกว่าคลั่งไคร้ในกีฬาฟุตบอลมาก
โดยเฉพาะเกมในบ้านพวกเขามาเต็มแน่นอนยิ่งถ้าเจอกับไทยคุณผู้ชมครับสนามแทบแตก
อะราคาพุ่งไปไงก็ไม่ต้องห่วงนะครับพร้อมใจกันซื้ออยู่แล้วนะครับ
ก็บัตรผู้โกงราคาเนี่ยยังพอทำใจได้มากกว่าบัตรผี
แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เลิกกันซะระบบนี้
ในบ้านเราไม่ต้องมีที่อื่นมีก็เรื่องของเขาไปนะครับ
ส่วนเกมของทีมไทยกับพม่านะครับไทยแบ่งตัวทีมเยือนถึง สองพันห้าร้อย ใบ
จากความจุ สี่หมื่นเก้าพัน ที่นั่งของราชมังคลากีฬาสถาน
ก็ถือว่าเป็นสปีริตตามกฎ อันนี้ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่ควรทำครับ ครับ
ก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกแหละในการเจอกับทีมชาติพม่านะครับ
ถึงแม้ว่าไทยเรานั้นจะได้ประตูมาตุนอยู่ถึงสองลูกในเกมแรกที่ชนะมา
พม่าเนี่ยก็มีแรงงานที่มาทำงานในไทยเยอะแยะนะครับ
เขาก็จะมีโอกาสได้เชียร์ทีมชาติของเขาในบ้านของเราครับ
นี่คือโปรแกรมนะครับวันที่เจ็ดธันวาคมก็คือนี่แหละเดี๋ยวเวียดนามจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้แปดธันวาคมนะครับคุณผู้ชมครับ
ไทยจะเจอกับพม่าก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้ว่าใครนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการนี้นะครับ
และที่ต้องเน้นย้ำครับคุณผู้ชมสามารถส่งสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับโหลดก็ฟรีส่งมาก็ฟรี
เพราะฉะนั้นร่วมกันเชียร์ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐของเราได้ครับ